เปิดร้านกาแฟไหมครับ ถ้าเปิดร้านกาแฟ อยู่กรุงเทพและปริมณฑล
และเป็นร้านใหญ่หน่อยดูทางนี้ครับมันมาหลอกอีกแล้ว
จริงเป็นเหตุการณ์ที่ลักษณะเดียวกันเลยเคยเกิดขึ้นกับร้านอื่นแล้ว

เจ้าของร้านกาแฟแถวรัชดาพิเศษนี่เองครับผู้ชายแต่งตัวดี
บอกทำงานธนาคารจะสั่งกาแฟไปที่ทำงานหน่อยห้าร้อยห้าสิบแก้ว
ออกอุบายบอกจะจ่ายเงิน สามหมื่นสามพัน นะแต่เงินทอนเนี่ยใส่ซองน้ำตาลมาเลยนะครับ
บาทนะครับสุดท้ายนะครับเอาเงินไปแต่กล้องวงจรปิด
บอกจับใบหน้าคนร้ายได้ชัดเจนเลยฮะ
นี่แหละครับกล้องวงจรปิดฮะจับภาพผู้ชายคนนี้หน้าตาดีไหม
หน้าตาดีแต่งตัวดีเชียวอ้างว่าเป็นพนักงานของธนาคารนะครับ
ทำทีมาสั่งกาแฟที่ร้านแห่งหนึ่งในซอยรัชดาหนึ่งเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร
ช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ผ่านมาครับห้าร้อยห้าสิบแก้วโอ้สั่งไปทำอะไร
เจ้าของร้านเจอออเดอร์ใหญ่ก็ดีใจ นะอืม ใช่ ราคาแก้วละสี่สิบห้าบาทใช่ไหม
รวมเป็นเงิน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมแต่บอกว่า ยุ่งยากนิดนึงนะพี่
ขอให้ใส่ขวดให้หน่อยนะครับแล้วเขียนบินใหม่นะพี่มะ
เขียนแก้วละหกสิบนะไม่สี่สิบห้านะพอหกสิบปั๊บเป็นเงินสามหมื่นสามพันบาทสิครับ
ออกอุบายให้พนักงานเนี่ยถือซองใส่เงินทอนเนี่ยเดินตามไปเดินตามลูกค้าไปที่ธนาคารนะครับ
อยู่ในห้าง เพื่อเอาขวดกาแฟให้นะครับเอากลับมาใส่กาแฟ
อ้างกับพนักงานบอกว่าให้ยืนรอนอกธนาคารนะเดี๋ยวจะไปหยิบเงินสดมาจ่ายค่ากาแฟ
แต่ยังไม่ทันได้จ่ายค่ากาแฟมิจฉาชีพหยิบซองเงินทอนไปก่อนครับ
พี่เขาก็ขอซองค่ะ หนูก็ยื่นซองให้พี่เขา หนูไม่รู้ว่าในซองนั้นมีตังค์ด้วยค่ะ
ไม่ได้บอกพนักงานว่าไอ้ในซองสีน้ำตาลใส่เงินทอนไป แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะนะครับ
พนักงานคิดว่ามีแต่ใบเสร็จอย่างเดียวก็ส่งให้มิจฉาชีพไป
นอกจากนี้เธอไม่ได้เอกใจหรอกว่ากาแฟที่สั่งห้าร้อยห้าสิบแก้วเนี่ย
คืออย่างนี้เหตุการณ์มันเกิดก่อนวันศุกร์ใช่ไหม
แล้วเขาสั่งเนี่ยสั่งให้ส่งวันศุกร์ครึ่งหนึ่งแล้ววันนี้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ
เธอไม่ได้เอกใจเอาวันนี้วันหยุดนี่ฮะวันนี้วันหยุดนี่นะ
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สอนอห้วยขวางครับ
ตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นผู้ชายอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
คุณผู้ชมที่ผมบอกไงเขาเคยหลอกมาแล้ว
เขาเคยหลอกสั่งกาแฟร้านดังในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรีตอนนั้นสี่ร้อยแก้ว
เป็นเงินสองหมื่นสี่พันบาทครับเมื่อสิงหาคมปีที่แล้ว
แล้วก็เชิดเงินทอนไปตอนนั้นได้ไปหกพันบาท
หลังออกข่าวไปล่าสุดมีร้านกาแฟอีกสองร้านโทรมาให้ข้อมูลบอกว่าถูกหลอกเหมือนกัน
ร้านแรกแถวมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับ
ถนนรัชดาพิเศษมันแม่มันมักหลอกแถวนี้ด้วยนะ
เขตจตุจักรได้เงินทอนไป สี่พัน แล้วร้านที่สองอยู่บางบัวทองนะครับ
นนทบุรีโอ้มันมันเลือกบางบัวทองกับรัชดานะ
อ้างว่าเอากาแฟไปถวายพระ ที่บางบัวทองนี่โดนไปหมื่นสาม

แต่ยังจับตัวไม่ได้สักที
วิงวอนให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มมาดำเนินคดีให้ได้

รายนี้แจ้งที่เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเลยนะครับ
เนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดนี่จับภาพชัดเลยนะคะ
ก็ไม่น่าจะเกินความสามารถของตำรวจ